เช่นเดียวกันค่ะปีนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐก็ได้นำเสนอการมูเตรูแบบใหม่
เพิ่มขึ้นด้วยนะคะอันดับแรกเลยพาไปดูค่ะ
สำคัญค่ะไม่อยากให้ทุกคนที่มากราบไหว้เรียกว่าเจ้าแม่นะคะเพราะว่าในในความฝันน่ะหลายคนไปฝันถึง
โด่งดังของพี่สาวนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภ
เรื่องของตัวเลขนะคะเคยมีคนขอแล้วก็ได้จริงด้วย
อย่างเช่นพนักงานในร้านของเขาเนี่ยแหละค่ะ
ที่อยู่บริเวณเดียวกันค่ะได้โชคกันสนั่นไปเลยค่ะ

แวะเวียนไปบูชาพี่สาวก่อนหน้านี้นะคะ
ก็มีทั้งคุณพิงกี้สาวิกานะคะที่เคยนำของมาถวายค่ะ
คนคุ้นเคยของเราพี่ฝนธนสุนทร
ปังแบบแพ็คคู่กับผู้จัดการส่วนตัวไปเลย
ก็นำรองเท้ามาถวายให้พี่สาว
และคนที่แวะเวียนไปหาพี่สาวบ่อยที่สุดก็ต้องเป็นคนนี้เลยค่ะ
พี่แคนดี้รากแก่นค่ะ
เพราะมักจะได้สิ่งของที่ขออยู่เสมอนะคะ

จัดการแสดงเพลงโอเคนะคะ

ว่าอยากเห็นอีกพี่สาวบอกแบบนั้น
พี่แคนนี่เคยให้สัมภาษณ์กับพลอยกับคุณพลอยด้วยนะครับ
บอกว่าวันที่ทำบุญใหญ่ให้พี่สาวเนี่ยคือเป็นวันที่สัมผัสได้ถึงพี่สาวเยอะที่สุดเลยล่ะค่ะ คนหลั่งไหลมาจากทั่วประเทศเนี่ยบารมีก็จะเยอะ
ขึ้นพระ เก้า รูป โอ้แต่ตอนนี้ พลอย ก็ขนลุกเหมือนกันนะนี่เรื่องจริงนะ เราจะสัมผัสเองคือที่บางที่ที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อแค่เดินผ่านเราก็จะขนลุกแล้วแต่วันนี้พูดเลยนะวันนี้นะพลังพี่สาวเยอะกว่าปกติมาก มากๆจนจนเราสัมผัสได้อะค่ะ อืมค่ะอืมบรรยากาศตอนนั้นก็ชวนขนหัวลุกอยู่นะ

การบูชาหนังหน้าครูโดยจิลจักรพงศ์คือตอนนี้นะคุณจิลเนี่ยเขามีหนังหน้าครูทั้งหมดเจ็ดสิบห้าหน้าแล้วนะคะ
สำหรับวิธีการทำหนังหน้าครูเขาทำยังไงรู้ไหม
เขาก็จะให้ครูเจ้าของหนังหน้าเนี่ยเป็นคนสั่งเสียแล้วก็อนุญาตให้ครอบครัวหรือลูกศิษย์ลูกหา
นำหนังหน้าไปทำหนังหน้าครูเองโดยมีหมอคุณสัยเนี่ยเป็นผู้ทำพิธี
หลังจากที่เลาะหนังหน้าออกมาแล้วผู้ทำพิธีก็จะปั้นดินหรือว่าไม้
ทำเป็นโครงหน้าของเจ้าของหนังหน้าแล้วนำหนังหน้าดังกล่าวมาผึ่งไว้ให้แห้งค่ะ
เพื่อเป็นการคงรูปเอาไว้หลังจากนั้นก็จะนำขี้พึ่งเนี่ยมาชโลมชโลมเอาไว้
เพื่อรักษาสภาพของหนังหน้า ผู้ที่มากราบไหว้บูชาหรือว่าคนที่เป็นลูกศิษย์เนี่ย
เดินทางมากราบไหว้บูชามาหาท่าน ท่านก็จะโดนบันดาลให้ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆนะคะ อืม
เห็นมาแล้วอย่างพี่ปิ๋มซีโฟประสบความสำเร็จก็จัดพิธีบวงสวงใหญ่ให้กับหนังหน้าครูเลยค่ะ
หรือจะเป็นพี่บ๊อบทูลฮิรัญทรัพย์ที่สำเร็จแล้วก็จัดฉายหนังกลางแปลงให้ครูด้วยเช่นกันนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีโบซุปเปอร์วาเลนไทน์พี่ต้อมรัชนีกรพี่ฝนธนสุนทรพี่แก้วปิ้งไก่โอ้โหคุณผู้ชม
เยอะจนขนาดที่คิวการมากราบหนังหน้าครูเต็มทุกอาทิตย์ค่ะ อืม
และในอนาคตเนี่ยนะพี่จิลเชื่อว่าน่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาที่มีบุญสัมพันธ์กับครู
เดินทางมากราบไหว้กันอีกเพียบเลย อืม
จริงเนี่ยบรรยากาศแบบนี้พี่แจ๊คเนี่ยเคยไปสัมผัสมาด้วยตัวเองใช่ไหม
ใช่ นะคะ โอ้โ ฮ รู้สึกยังไงบ้างคะเวลาที่ เห็นหนังหน้า
นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรเรื่องของความเชื่ออีกแบบนึงนะคะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยละกันนะคะ